นะครับไปยิงถล่มผู้ช่วยกำนัน
แต่คราวนี้สิครับคุณผู้ชมเลือกตั้งก็ใกล้เข้ามา
ไอ้เรื่องนี้มันจะเกิดจากเรื่องทางการเมือง
หรือเรื่องความไม่สงบครับ ที่เกิดเหตุอยู่ทางเข้าบริษัทแห่งหนึ่งตรง
นี้ครับในตำบลตะบึ้งขอไปฮะตะบิ้ง อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี
พบรถกระบะฟอร์ดสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนสภาพถูกปืนสงครามยิงพรุนครับ
พลุนเลยในรถเนี่ยโอ้โหมีกองเลือดที่เบาะคนขับ
นอกตัวรถนะครับพบปลอกกระสุนปืนอาก้าและ เอ็ม สิบหก ตกเกลื่อนกว่า ยี่สิบ ปลอก
คนขับรถคือนายฮัมมือซะแวยูโซ อายุห้าสิบปีครับเป็นผู้ช่วยกำนันหมู่สาม
ตะบนตะบิ้ง อำเภอสายบุรี ถูกยิงที่ลำตัวหลายนัดครับ
พลเมืองดีพาไปส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรี
คุณหมอพยายามช่วยชีวิตอย่างเต็มที่แต่กระสุนเข้าจุดสำคัญ
ท่านเสียชีวิตในเวลาต่อมา จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายนะครับ
ออกเวรจากบริษัทดังกล่าวมากับภรรยากำลังจะขับรถกลับบ้าน
ระหว่างภรรยาเนี่ยลงไปปิดประตูบริษัทคนร้ายมากันสองคน
ขี่รถจักรยานมาจอดเสร็จปั๊บยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนนะ
แล้วจากนั้นกราดครับกราดยิงใส่ผู้ตายที่นั่งอยู่ในรถ
ผู้ตายก็ใช้ปืนยิงตอบโต้นะครับจนผู้ตายเนี่ยถูกยิงเข้าลำตัวหลายนัด
นะครับภรรยาก็วิ่งหนีไปหาที่กำบังหลังก่อเหตุก็พากันหนีมุ่งหน้า
ทางจังหวัดนราธิวาสนะครับอันนี้หมายถึงผู้ก่อเหตุ
คุณผู้ชมครับภรรยาที่รอดชีวิตมาได้นะครับเล่านาทีบอกว่า
แต่คนร้ายกราดยิงซะก่อนนะครับ
แล้วก็มีการยิงตอบโต้ไปสามีตะโกนให้เธอหนี
สามีทำงานที่นี่มาสี่ปีแล้วนะครับและเคยถูกลอบยิงที่มัสยิดเมื่อหลายปีก่อนด้วยครับ
ตำรวจเขาตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคนร้ายมีสี่คนนะมามอเตอร์ไซค์สองคัน
ตั้งไว้สองประเด็นคือการเมืองในพื้นที่หรือสถานการณ์ความไม่สงบ
คาดว่ากลุ่มคนร้ายนะครับจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีฮะ